ประเด็นที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะที่ทีมข่าวของเราก็พยายามตรวจสอบให้
เรื่องของเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
ปกติแต่ก่อนเนี่ยจะเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ถือเครื่องแล้วก็มาจ่อไว้ที่ศีรษะใช่ไหมคะที่หน้าผาก
แต่เดี๋ยวนี้หลายสถานที่จะเห็นเป็นเครื่องที่สแกนฝ่ามือ

จะได้ไม่ต้องมีคนมายืนไงฮะป้องกันคนใกล้ชิดมาตรวจสแกนอุณหภูมิ
แล้วอาจจะเสี่ยงติดเชื้อได้ก็เลยเป็นเครื่องมาวางไว้แทน
ใครเข้าใครออกก็เอาฝ่ามือไปสแกนแบบนี้
มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเวลาใช้ฝ่ามือสแกนตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ย

มันเหมือนหรือต่างกันยังไงเราตรวจสอบให้นะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันต่างกันนะคะ
การตรวจวัดอุณหภูมิที่หน้าผากหรือว่าฝ่ามือค่ะ
จริงควรจะตรวจวัดที่หน้าผากจะใกล้เคียงค่าจริงมากที่สุด
ก็เลยขอความร่วมมือว่าให้ตรวจวัดจากหน้าผากได้ไหม
ถ้าใช้มือใช้อะไรแบบนี้กลัวว่าการคัดกรองจะไม่มีประสิทธิภาพ
ทีนี้คนก็ไปอ่านไปแชร์ไปคอมเมนต์กันเยอะ
เราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

อาจารย์อธิบายนะคะว่าเครื่องวัดอุณหภูมิ
ที่ใช้ในห้างร้านสะดวกซื้อเป็นเครื่องที่มีความละเอียดสูง
ค่าเออเลอร์หรือว่าความผิดพลาดมันน้อยมาก
แต่ต้องดูปัจจัยแวดล้อมประกอบด้วยค่ะ
ดังนั้นต้องสแกนวัดอุณหภูมิที่หน้าผาก
ถึงจะได้ตัวเลขที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่าเราเป็นไข้หรือเปล่านะคะ
เจอแอร์เย็นๆนะครับ
ระหว่างมือกับหน้าผากเนี่ยหน้าผากจะยังอุ่นอยู่
แต่มือเนี่ยอุณหภูมิจะต่ำลงไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมันวัดได้แม่นทั้งที่หน้าผากทั้งที่มือเนี่ย

หรือเราไปจับแก้วน้ำเย็นๆมาแล้วก็มาวัดที่ฝ่ามือก็ไม่ได้
แล้วฝ่ามือเนี่ยนะครับจะมีเนื้อที่ค่อนข้างหนากว่า บริเวณหน้าผากนะครับ
หรือด้านหลังเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดฝอยที่อยู่บริเวณนิ้วเนี่ยเยอะกว่า
เพราะฉะนั้นความเย็นเนี่ยจะทำให้ ตัวแทนของอุณหภูมิที่อยู่ที่มือเนี่ย

นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะนิยมใช้อุณหภูมิที่หน้าผาก
เป็นตัวแทนของอุณหภูมิร่างกายมากกว่า
แล้วก็แสดงความคิดเห็นเหมือนกับอาจารย์ออสเลย
เพราะว่าบางทีถือแก้วกาแฟเย็นเข้าไป
แล้วก็ต้องสแกนฝ่ามือก็เอามือเย็นนั่นแหละ
สแกนอุณหภูมิต่ำเชียวอะไรแบบนี้
แล้วก็อุณหภูมิต่ำมากอย่างนี้ใช่ไหม

ทีมข่าวของเราก็เลยลองทดสอบดูเหมือนกันนะคะ

แบบแรกนะคะใช้หน้าผากสแกนก่อน
เดี๋ยวลองดูนี่สามสิบหกจุดหกองศา

ใช้มือนะคะมือข้างขวา

คราวนี้เป็นมือซ้ายคือถือแก้วกาแฟมา

เดี๋ยวลองดูมือซ้ายนะคะนี่ค่ะ

ก็แสดงว่ามันไม่มันไม่เสถียรนะใช่ไหม

เหมือนอาจารย์ออสแนะนำว่าถึงแม้จะเป็นเครื่องวางไว้แบบนี้

ลองเปลี่ยนไปแนะนำว่าให้สแกนเอาหน้าผากไปใกล้ได้ไหม

ก็เผื่อจะได้ไปปรับใช้กันนะครับ ค่ะ